อ๋อ แล้วมันจะเป็นเนี่ยแม่ก็หันมากึ่งเดียวอย่างนี้ แล้วแม่ก็ห้อง มันจะอะเราอุ้มพอเหรอนัก แล้วลูก นักนะลูกแล้วเราอ่อน รอนนี่ก็เอา แป้งมา ทาเปิ้นมัน นักนะ อันนี้มัน มันลาย แป้ง หันปะ ลาลาลามาเห็นเปิ้นละอีเฮ้ย เป็นจานจากประเทศของ
น้องเจมส์อยู่ในหั้น หกสาม อะหยังก็ครับ

มันอยู่รูปไหมนะแต่ที่นี่เป็นเป็นหกกับสาม
ที่หั่นเต็มๆเลย ตัวใหญ่ตัว ไม่เนอะ หันก่อน ไอ้ช้างมันลกไอ้บกทำมา ไม่เห็น ตั้งตั้งเข้าในห้องน้ำ
เห็นก็ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ จะได้ครับ
เห็นก็เห็นเลขอย่างอะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็มา ครับ นี่นะ อ่า เนี่ย ถ้าไปทางตำบลกับ เกาะดังเลย
เป็นสองลงมา ถ้าเอาตังกลางลงมาเป็นห้าล่างนี่เป็นเจ็ด
แต่แต่แต่เป็นเลขเก้า นี่เข้ามาอี้อี้อี้เก้า ปูนปั้นเนาะ
เพราะว่าเขาดูตลอด นั่นน่ะ เดี๋ยว พอดินเพิ่นก็ฮู้
ต้องถอดดิน คนโคตรล่างอะลูก ว่าผม ไปแค่ตรงใกล้ๆเลย วินมามามา ทีวีช่องเจ็ด
ส่องไฟส่องไฟส่อง ส่อง แดงทาละ เอียงเอียงข้างก็ขึ้นก่อนเจ้าเอียงข้าง จ้าง เอียงข้างคือตัวนี้อันนี้หอ ลองลองลอง มันเป็นหู
ฮูปจ๊าง ตี้ได้มา

จีดีเนาะ ห้าเนี่ย อ่า ห้าตัวอยู่ตรงหลัง

แม่ละสองน้ำแดง น่ะ

ที่นี่นี่เป็นเลขหกสามเต็มเลย
ตอนนี้ก็ไม่มีเวลามาเที่ยวกับเวลา